คาเชื่อว่าตอนนี้ไม่มีใครที่ไม่รู้จักอะ เป็นสถานที่ยอดนิยมเลยที่หลาย ๆ คนอยากจะไปเนี่ยนะคะ ใช่ แล้วช่วงเนี้ย
คนไปเที่ยวกันเยอะมากใช่ไหม ใช่มีแต่คนไปคนดังๆก็โพสต์ลงว่าไปที่นี่มา
มนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมก็สั่งทบทวนค่ะ บอกว่าต้องทบทวนแล้วนะระเบียบ
แล้วก็การจัดระบบในการจะขึ้นไปชมที่ถ้ำนาคาอุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดบึงกาฬเนี่ย
เพราะว่ามีคนท่องเที่ยวกันเยอะก็ต้องจัดระเบียบกันหน่อย อีกทั้งยังมีคนโพสต์ภาพเนี่ยในโลกโซเชียลว่ามีนักท่องเที่ยวติดค้างบนเขามากเกือบพันคนคือรับปริมาณเยอะเกินไปอะค่ะค่ะใช่
เพราะว่าขึ้นไปชมถ้ำนาคาแล้วลงมาไม่ทันพระอาทิตย์ตกดิน
เพราะว่ามันคือลงตอนกลางคืนมันอันตรายค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงการก็เลยต้องสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยเหลือ
ใช้เวลาช่วยเหลือนานถึงหนึ่งนาฬิกาของวันนี้นะคะ
เมื่อช่วงหนึ่งนาฬิกาของวันนี้ที่ผ่านมา
โดยนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็เลยสั่งไปที่ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมว่า กระทรวงเกษตรนะครับเกี่ยวกับการที่ มอบเงิน ชดเชย
ตรวจสอบข้อเท็จจริงหน่อยค่ะว่าเรื่องนี้เป็นยังไง
ให้ตรวจสอบไปยังผู้อำนวยการสำนักที่ดูแลอุทยานแห่งชาติภูลังกา

เหตุไหนถึงมีนักท่องเที่ยวไปติดค้างบนเขาเกือบถึง หนึ่งพัน คน เพราะข้อมูลเนี่ย จากที่ทราบข้อมูลมานะคะเขาทราบว่าพอหลัง สิบห้านาฬิกาแล้วเนี่ยจริงๆไม่ควรมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปอีกแล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกคือพอมันช่วงค่ำลงไม่ได้แล้วโอ้โห ค่ะอืม
ผ่านมาก็มีการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยว
ดังนั้นเลยอยากทราบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไร
ก็เตรียมตัวจะลงพื้นที่ไปตรวจราชการเองด้วยนะคะ
แล้วก็คาดโทษว่าถ้าเจ้าหน้าที่แก้ปัญหาไม่ได้
จะพิจารณาปรับโยกย้ายตำแหน่งกันเลยนะคะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นค่ะทราบ
สาเหตุที่เกิดขึ้นวานนี้เนี่ยมันเป็นเหตุสุดวิสัย
เพราะนักท่องเที่ยวจำนวนมากจริง
มีทั้งแบบที่จองคิวไปและไม่จองคิวก็เดินทางไปชมถ้ำนาคานะคะ
แต่ว่าเป็นเพราะว่าทางขึ้นลงมันทางเดียวกัน
นักท่องเที่ยวก็เลยสะสมถึง สองพัน คน
แล้วก็จนมีนักท่องเที่ยวต้องติดค้างอยู่เนี่ยตอนกลางคืนด้วย
ส่วนในวันนี้ค่ะไปดูที่นั่นหน่อย
มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
เจ้าหน้าที่เขาก็เข้มงวดจัดระเบียบชมถ้ำนาคาและ

ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่

จองคิวเข้าถ้ำนาคาผ่านทางแอปพลิเคชันของกรมอุทยานด้วยค่ะ
จะได้เกิดความเป็นระเบียบแล้วมันจะได้มีการ
เขาเรียกอะไรคำนวณปริมาณนักท่องเที่ยวได้

จริงเขาก็มีการระบุเอาไว้แล้วแหละว่าต้องขึ้นได้ไม่เท่าไหร่
แต่ไม่รู้ยังไงอีท่าไหนนะคะ
เมื่อเนี่ยค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยกว่าจะขนนักท่องเที่ยวลงมาได้เนี่ย
ใช้เวลาถึงตีหนึ่งเลยทีเดียว
มันก็ค่อนข้างยากลำบากด้วยพอมันมืดมันก็มองไม่เห็น